อย่างคุณติ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่ได้รับคำยืนยันว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ทีมข่าวทุกสำนัก
พยายามติดต่อไปเลยนะติดต่อหาทั้งพี่หนุ่มแล้วก็ภรรยาเอง
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะเรานำเสนอไป
ว่าทางฝั่งพี่หนุ่มแล้วก็คู่กรณีเนี่ย
เรื่องของการที่ซื้อขายหน้ากากอนามัย
ก็เตรียมมีการนัดคืนเงินกันในวันที่สองเมษายนแล้ว

ล่าสุดพี่หนุ่มก็เลยออกมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็โชว์เช็คเงินสดจำนวนเก้าแสนบาทให้ดูด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเตรียมจะให้ฝ่ายกฎหมายของตัวเอง

ตามกำหนดที่ได้ตกลงกันไว้ในวันพรุ่งนี้จ้า
ผมทำแคชเชียร์เช็คไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แสนบาท ครับ
ขอบพระคุณมากๆครับก็คิดว่าเดี๋ยววันที่สอง
เมษาผมก็จะมอบหมายให้กับที่ปรึกษาทางกฎหมายของผม
ไปจัดการก็อย่างที่ พี่อัจฉริยะโพสต์ครับ
ส่วนที่หลายคนคล่องใจเรื่อง
หย่าหรือไม่หย่ากันแน่เนี่ยนะคะในไลฟ์ของพี่หนุ่มเมื่อวานนี้
ถึงแม้ว่าจะยังมีคนเข้ามาโจมตีภรรยาอย่างหนักหน่วงอีกรอบนะ

ก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ออกมาแต่อย่างใดเลย

ภรรยาของพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาโพสต์ภาพนะคะ
เป็นภาพการสนทนาระหว่างตัวเขากับทนายเจมส์
บอกว่าเตรียมดำเนินการเอาผิดคนที่เข้ามาด่าตัวเขาเอง
แถมยังมีการแคปหลักฐานแบบจี๊ดเอาไว้บ้างแล้ว

แต่ว่าหลังจากที่โพสต์ไปได้ไม่นาน
ก็มีการลบโพสต์นี้ทิ้งไปค่ะ

ก็ยังไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่าคู่นี้ตกลงเนี่ย
เขาอยู่ด้วยกันหรือว่าหย่ากันแล้ว

ที่ลือกันไปเฉยเท่านั้นเอง พรุ่งนี้แหละพี่ว่านักข่าวต้องไปถามแน่นอนนะคะที่สอนอหัวหมาก